คุณพ่อลืมลูกชายไว้ข้างทางขับรถบรรทุกออกไปเลยลืม ลืมลูกเลยแต่ลูกเก่งเหลือเกินฮะไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจวินาทีที่พ่อกลับมาเจอลูกเป็นยังไงไปดูกัน อ้าว
เด็กคนนี้นะครับ อ่า ตอนนี้พ่อเขายังไม่เอะใจอะไรหรือเปล่าว่าเขาลืมลูกเอาไว้นะฮะเนี่ย
เนี่ย เอเขาเปิดไฟผ่าหมากหรือเขาเขากำลังมองหาลูกเขาหรือเปล่าอาว่าพ่อเราไม่สังเกตเลยนะเนี่ย ไปเรื่อยเลยดูดิ
ทำอะไร พี่ทำอะไรผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงเลยแต่กับขี่ให้น้องดูก่อน

เนี่ยฮะเอาใบขับขี่มาดูก่อน พี่ไม่ได้เหยียบคนหรอก เอาใบขับขี่มาให้ผมดูก่อน
มานี่มามานี่มานี่มานี่ลืมใครหรือเปล่า เอ้าหนูพ่อรู้ว่าหนูอยู่ข้างบน คุณพ่อก็ป๋า โอ้ตายแล้วผม ลืมใครไหม เออเอาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าเอาไม่เป็นไร
จะคุยอยู่กับใครโอ้ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออเออ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร

ธรรมดาถ้าเด็กหลงกับผู้ปกครองเนี่ยเด็กจะเสียขวัญนะ

แต่งานนี้คุณพ่อขวัญเสีย

คือมาเจอตำรวจนึกว่าตำรวจมาแจ้งว่าคุณขับรถบรรทุกไปเหยียบใคร

ตำรวจบอกเปล่าเอาใบขับขี่มาดูก่อน
นี่ไงไม่ได้เหยียบคนครับ
แต่ลูกลูกพ่อพ่อลืมไว้
โอ้โหทีมข่าวสอบถามไปยังร้อยตำรวจโทบัญชาครับ
เป็นสารวัตรทางหลวงปราจีนบุรีแล้วก็ดาบตำรวจสัญญา

เขาเล่าให้ฟังว่าขณะออกปฏิบัติหน้าที่ที่จุดลงเวลารถบรรทุก
บ้านผางามที่กมสองร้อยสิบสามครับ
มีน้องผู้ชายคนหนึ่งเดินร้องไห้เดินเข้ามาชี้ไปที่รถบรรทุก
ตำรวจบอกเห็นหลังรถอยู่ไวนะนี่

เด็กบอกว่าเนี่ยชี้ไปที่รถบรรทุก

ตำรวจก็เลยรีบพาเด็กขึ้นรถ
รถตำรวจนะขับตามไปเลยขับตามไป
แต่เหมือนพ่อไม่รู้ตัวพ่อก็ขับไปเรื่อยเลยนะ

แต่ตอนนั้นที่พ่อคุยอยู่ลูกมาอยู่ในรถนะ

เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นจอดรถที่จุดลงเวลา
โดยไม่รู้ว่าลูกเนี่ยแอบลงไปชิงชอง
พอลงเวลาเสร็จก็ขึ้นรถขับออกไปเลย

มีคนมาชื่นชมตำรวจกันเยอะเลยนะครับ
บอกว่าเป็นที่พึ่งของประชาชน

แล้วก็ชมหนูน้อยด้วยที่ไหวพลิบดีจริง
ไปขอความช่วยเหลือจากพี่ตำรวจครับ

คลิปนี้คุณผู้ชมฮะไปถึงพบตรแล้วนะครับ

ฝากชื่นชมตำรวจทั้งสองนายที่ไม่มองข้าม

แล้วก็นี่แหละเป็นตัวอย่างของ
การทำงานที่ดีของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ ค่ะ